มาดูฝั่งเจ้าหน้าที่กันหน่อยดีไหมคะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เขามีการเตรียมการรับมืออย่างไร
ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะตอนนี้
เตรียมกำลังหนึ่งกองร้อยรับมือกับศิษยานุสิษย์ที่ก็นั่งสวดมนต์กันอยู่ที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวง
แล้วก็เตรียมที่จะเคลื่อนขบวนมาทำกิจกรรมที่บริเวณประตูเจ็ดตรงนี้
เรามีผู้สื่อข่าวอยู่เหมือนกันนะคะ คุณพลอยสจีฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากตรงนั้นค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะบรรยากาศบริเวณประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายนะคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ
ก็ได้มีแม่ชีนะคะจากจังหวัดบุรีรำค่ะพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์บางส่วนค่ะได้เดินมาได้เดินทางมาที่บริเวณประตูนี้นะคะ
เพื่อที่จะขอเข้าไปยังด้านในโดยอ้างว่าต้องการที่จะมาสวดมนต์เท่านั้นค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้มีการเชิญตัวเข้ามาพูดคุยรวมถึงเจรจานะคะบริเวณด้านหน้าค่ะพร้อมกับขอตรวจสอบบัตรประชาชนนะคะโดยยังไม่อนุญาตให้เข้าไปด้านในแต่อย่างใด
เข้าไปสวดมนต์ด้านในและต้องการให้เจ้าหน้าที่ยกเลิกมาตราสี่สิบสี่
โดยบอกว่าทราบว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ควบคุมค่ะ
แต่ตั้งใจที่จะมาสวดมนต์พร้อมกับตั้งคำถามกับเจ้าหน้าที่
ถึงเหตุผลที่ไม่ให้แม่ชีและพระสงฆ์เข้าไปบำเพ็ญกิจกรรมทางศาสนาด้วย
ขณะที่เจ้าหน้าที่นะคะก็ได้เชิญตัวออกมาพูดคุยทำความเข้าใจ
พร้อมถวายอาหารเพลและขอตรวจสอบบัตรประชาชนและใบสุทธิ
และยังไม่อนุญาตให้เข้าไปด้านในแต่อย่างใดค่ะ
ขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะพลตำรวจตรีสมบัติมิลินทจินดารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะ
ก็ได้เดินทางมาตรวจความเรียบร้อยที่บริเวณประตูเจ็ด
พร้อมกับเปิดเผยนะคะว่าเจ้าหน้าที่ได้จัดกำลังหนึ่งกองร้อย
คอยรักษาความสงบเรียบร้อยที่บริเวณนี้
หลังจากพบว่าในไอเพชรทองพร้อมลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนะคะ
จะจัดพิธีทอดผ้าป่าถวายอาหารสดหลากหลายชนิด
และกำลังอยู่ระหว่างการตัดสินใจว่า
จะเดินทางนำอาหารมาที่ประตูนี้หรือไม่
ก็ได้เจรจารวมถึงพูดคุย
เพื่อไม่ให้เดินขบวนมายังจุดนี้นะคะ
เนื่องจากจะมีความผิดตามกฎหมาย
เนื่องจากเพราะวัดพระธรรมกายนั้น
อยู่ในพื้นที่ควบคุมพิเศษตามมาตรา สี่สิบสี่ ค่ะ
เข้ามาอยู่ในเขตพื้นที่ควบคุมไหมใช่ไหมถ้าอยู่ในพื้นที่ควบคุมเนี่ย
มันก็ต้องต้องต้องมีเจ้าหน้าที่เขาพิจารณาแล้วก็คนเนี่ยมันก็ต้องห้ามเข้าอยู่แล้วตามกฎหมาย
ใช่ไหมมันเข้าไม่ได้อยู่แล้ว แต่นี้การพิจารณาเนี่ยก็ก็กำลังคุยกับทางดีเอสไอ
อยู่ในวัดพระธรรมกายค่ะเนื่องจากการเข้าตรวจค้นยังมีอุปสรรคทำให้เกิดข้อสงสัยในหลายจุดซึ่งหากยอม
ให้เข้าตรวจค้นจนสิ้นความสงสัยก็พร้อมที่จะเสนอให้ยกเลิก
มาตราสี่สิบสี่นะคะขณะการที่การตรวจเข้มบุคคลเข้าออก
โดยรอบวัดพระธรรมกาย ตามมาตรการการยกระดับการปฏิบัติของ
ดีเอสไอนั้นก็ยังไม่พบกับกลุ่มที่จะเข้ามาก่อความวุ่นวาย
หรือมือที่สามที่อาจจะเข้ามาสร้างสถานการณ์แต่อย่างใด
แต่อย่างไรก็ตามนะคะก็คงต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด
ส่วนการบุคคลวัดพระธรรมกายในวันนี้จะมีหรือไม่นั้นนะคะ
เป็นหน้าที่ของ ดี เอส ไอ ในการตัดสินใจค่ะขณะที่บริเวณด้านในประตูเจ็ดนะคะ
ก็ได้มีสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติรวมถึงเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงค่ะ
เดินทางมาเพื่อช่วยเหลือ ดี เอส ไอ ในด้านการปฏิบัติการ
โดยจะทำหน้าที่คัดกรองพระสงฆ์รวมถึงสามเณรที่จะเข้าออกภายในวัด
และตรวจสอบใบสุทธิให้ถูกต้องอีกด้วย ด้านโต๊ะคัดกรองบุคคลที่ต้องการจะออกจากวัดพระธรรมกายที่บริเวณด้านหน้าประตู
เพื่อเก็บประวัติบุคคลที่ออกไปแล้วไม่ให้กลับเข้ามาอีกนะคะ
ผลการคัดกรองค่ะตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาจนถึงเวลา แปด นาฬิกาของวันนี้
ก็ได้มีประชาชนเข้าออกจำนวนสิบคนเป็นเจ้าหน้าที่ของวัดจำนวนหกคน
และประชาชนที่ขอออกจากวัดจำนวนสี่คนค่ะ
ว่าจะมีปฏิบัติการเข้าตรวจค้นภายใต้กฎหมายตามมาตรา สี่สิบสี่ ในวันนี้หรือไม่ค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายค่ะ